สองคนในคู่กัดสะบัดข่าว

ถ้าหากอยู่ว่างก็เปิดทีวีดูกับเราแบบนี้

ไม่ว่างก็ดูนะขอละ

วันนี้เรื่องราวข่าวสารมันมีเยอะแยะมากมาย

ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
แปลกตาครับพิธีกรรมแบบโบราณ
ตัดขาดผัวเมียที่ตายจากกัน
พิธีกรรมเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ส่วนนี้ก็คลั่งไม่เลือกที่
ชายต่างชาติอารวาสทุบงัดห้องในคอนโด
งานนี้ต้องวอนคุณตำรวจช่วยด้วย
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ปะทะสาวใต้
อุตตะเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจตะ
โอ้ยโดนสาวใต้ด่าไฟแลบ
ใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
นั่งอยู่บ้านอย่านิ่งดูดายส่งไลน์มาพูดคุยกับเรา
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อ
เรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องอื่นเนี่ยเราก็มีมาคุยกันสนุกสนานแน่นอน
ใช่ครับอย่างเรื่องนี้นะครับจะพาไปดูกันหน่อย
พิธีกรรมโบราณเป็นความเชื่อของชาวล้านนา
เป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับคนตายของคู่สามีภรรยา

จะเป็นยังไงไปดูฮะ
นี่ตัดปั๊บวิ่งเลย
นี่เหมือนแข่งกรีธาพอได้สัญญาณก็ออกตัวเลยล่ะ

ถูกต้องครับพิธีนี้นะครับถ้าเป็นตามภาษาทางฝั่งล้านนาเขาเรียกว่าผ่าจ้านผี

หรือว่าเป็นการตัดสายผัวสายเมีย

อะมึงเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
พิธีกรรมโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องของการทำพิธีศพของชาวล้านนา
ซึ่งเขาบอกว่าช่วยในการจัดระเบียบความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างคนเป็นกับคนตาย
งั้นเล่าสิเขามีวิธีการทำยังไง
คือเรื่องของเรื่องในพิธีจะต้องมีมรรคนายก

หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ามักกะทายก
อ่าจะคุ้นกันว่ามักคทายกแต่ว่าจริงคือมรรคนายกเขาจะมาทำพิธีให้
ก็เรียกมาเลยคุณสามีหรือว่าคุณภรรยาเอาที่ยังมีชีวิตนะ

เรียกคนที่มีชีวิตมานะไปเรียกคนตายเขาไม่มาหรอกนะครับ

เรื่องของเรื่องนะครับเรียกไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาที่ยังมีชีวิตอยู่มายืนข้างศพก่อน

แล้วก็หันหน้าออกจากร่างของผู้ตายแล้วยังไงรู้ไหม
ถือเนี่ยถือกลวยที่ร้อยด้วยสายสินเพราะสายสินสายใยที่ถูกตัดแล้วเนี่ย
ผู้ทำพิธีนะครับจะต้องวิ่งไปวิ่งไปให้ห่างจากร่างของคนรัก

แล้วห้ามเลยนะห้ามแม้แต่จะหันกลับมามองกับคุณชิสา

และหลังจากนั้นนะครับก็นำกลวยที่ถือไปเนี่ยเอาไปไว้ที่หิ้งพระประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็เอาไปวางเอาไว้ที่โคนต้นไม้
คือบางที่เขาก็นิยมนำกลวยไปวางไว้นอกบ้านทันทีหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมครับ
ทีนี้หลังจากที่ฝ่ายสามีหรือภรรยาที่ประกอบพิธีกรรมตัดสายผัวสายเมียนี้แล้วนะคะ
ก็จะถือว่าความเป็นสามีภรรยานั้นตัดขาดจากกันโดยสิ้นเชิง
นับว่าเป็นอันสิ้นสุดของความสัมพันธ์การมีชีวิตคู่
คนที่ตายไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงคนที่อยู่ไงคุณชนะ

ส่วนคนที่อยู่เนี่ยก็ต้องถือว่าตัดใจเด็ดขาดเลย นะคะ
ตัดไปพร้อมกับการตัดฝ้ายสายสินนี่แหละ
คือให้ยอมรับสภาวะความเป็นจริงของการจากกันไป
แล้วก็ให้เพียรสร้างบุญบารมีของตัวเองในพบนี้ต่อนั่นเอง
คืออย่างนี้นะคนที่มีความเชื่อในเรื่องของพิธีกรรมเนี่ย
เขาเชื่อว่าหากสามีภรรยาคู่ใดที่ไม่ประกอบพิธีกรรมนี้
หากฝ่ายที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างเศร้าหมอง
เรียกได้ว่าไม่มูฟออนมูฟออนแบบเป็นวงกลม
มุติไปต่อไม่ได้แล้ววนเวียนอยู่เออ
หรือบางทีก็อาจจะมีอันเป็นไป
หรือต้องตายตามกันไปในไม่ช้าก็ได้

เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวล้านนาเขา

แต่มันก็อาจจะแตกต่างกันออกไป

อย่างที่เขาพูดถึงสุภาษิตอะไรนะ
ตัดบัวอย่าให้เหลือใย

ตัดได้บ้างไม่ได้บ้าง เออ

หมายถึงว่าความสัมพันธ์ในแบบเพื่อน

บางทีเป็นเพื่อนกันมันก็ตัดความสัมพันธ์ยากแล้ว

เป็นประเพณีที่นำมาฝากกันนะคุณผู้ชมนะ

มีสามีภรรยาคู่หนึ่งถูกโกงคุณชนะ
สูญเงินไปกว่าสี่แสนบาทนะ

ขอเผาพริกเผาเกลือก่อนค่ะ
คนที่มันโกงเงินมันต้องได้รับผิดชอบคนที่มันโกงเงินพวกเราโกงเงิน

มาแต่สารข้ามครับมือนี้มาแล้วสามมาไกลครับประมาณห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ
ผมมาหาร้อยกิโลนะครับ ผมเป็นทุกข์ผมเดือดร้อนนะครับ มาหาร้อยกิโลมือนี้นะครับ
อ่ากระบวนการ แชร์ออกไปเลยค่ะ

วิธีนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายหรอกครับน้องครับเนาะ ก็คุณอยู่ในบ้านคุณคุณออกมาถ้า

ออกมาคุยกับเราค่ะ เห็นใจพวกเราด้วยเถิดค่ะทิ้งลงไปเลยพลิกผุดได้เกิดเลย ขอให้อยู่ไม่เป็นสุขอยู่ไม่ได้ต้องออกมา โอ้โห

เรียกว่าจะเกลียดแค้นชิงชังขนาดไหนถึงขั้นต้องเผาพริกเผาเกลือเลยคุณ

ตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่บ้านดงคอยหมู่สี่ตำบลสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ทีนี้ไปรู้จักสองสามีภรรยานี้ก่อนนะคะก็คือนายพงศกรปาสาเนอายุสามสิบห้าปี
และนางสาวเพชรชวีศรีวิพัฒน์อายุสี่สิบสี่ปี ครับ
คนนี้เขามาจากมหาสารคามนะ มาจากมหาสารคาม
ไปถึงพิสุนุโลกห้าร้อยกว่ากิโลเมตรอะครับ
แต่มาถึงบ้านเนี่ยไม่เจอตัวค่ะก็เลยซื้อเตาถ่าน
เอามาเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งเลย

นี่เปิดลำโพงแล้วก็ใช้ไมโครโฟนพูดเสียงดังไปทั่วเลยค่ะ
เรียกว่าดังลั่นซอยเลยนะคือระบายระบายความรู้สึก
เขาบอกว่าถูกนางสาวที่ชื่อว่าบีม ค่ะ
เนี่ยโกงเงินไป บอกว่าโดนโกงเงินที่จองพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์

ก็คือมีพระเครื่องหลวงพ่อรวยปาสาธิโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ศูนย์เงินไปจำนวนกว่าสี่แสนบาทนะคะ
โดยมีเพื่อนเนี่ยนะคะถือโทรศัพท์ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กแล้วมีคนชมคนแชร์เป็นพันครั้งอะ
คือเขาบอกว่าเขาก็ติดต่อทุกเส้นทางแล้วนะ
ไม่ว่าจะเฟซบุ๊คหรือทางไลน์
โอ้โหอยู่ดีก็หายไลน์ก็ไม่ตอบ

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ให้ความสนใจสิครับ
ก็เล่นพูดผ่านลำโพงดังสักขนาดนั้นนะครับ
อย่างนี้ครับคนที่เขาสนใจมายืนดูยืนฟังมันก็มี
บางคนบอกว่าคุณฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยแต่อยู่ในซอยเนี่ยเสียงมันดัง
เขาก็เลยโทรไปแจ้งให้ตำรวจมาช่วยตรวจสอบหน่อย
เอางี้คุณตำรวจเขาก็เดินทางมายังตรงนี้แล้วก็พูดคุยเจรจานะ
ว่าเข้าใจเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกว่าเอาเงินมันเสียไปแล้วโอนไปแล้วเนี่ย
โกงหรือไม่โกงยังไงเดี๋ยวไปว่ากันต่อที่โรงพักไหม
ใช่นะคะทีนี้ค่ะช่วงกลางคืนในวันเดียวกันนี่แหละ
ผู้เสียหายทั้งคู่นะพยายามไปติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
คนที่คาดว่าคดโกงไปด้วยตัวเองขับรถยนต์ไปจอดถึงหน้าบ้านเลยนะ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอตัวผู้ก่อเหตุนะคะเจอแต่เพียงญาติของนางสาวบีมนะคะ
ก็คือคนที่คาดว่าเป็นคนคดโกงนี่นะแต่เขาบอกไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องยังไงไปฟังเสียงกันค่ะ พี่คะ ถ้าไม่เดือดร้อนพวกหนูไม่มาพวกหนูไม่ไม่ทำอย่างนี้
ก็อยู่ในบ้าน อะเนี่ยครับพยายามตามหาแล้วก็ไม่เจอตัวสักทีนะนางสาวบีมเนี่ย ค่ะ
เขามีอาชีพรับเช่าพระ เครื่องนำไป ปล่อยให้กับผู้ที่ สนใจแล้วก็ ศรัทธาบูชา นะ เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นบ่อย แล้ว ผู้เสียหายเยอะมากมหาศาล ค่ะพี่
ซึ่งก็มีคนสนใจพระเครื่องเป็นจำนวนมากนะ
แต่ว่าทางคณะผู้จัดสร้างพระเครื่องเขาแนะนำให้ไปจองกับนางสาวบีมคนนี้นี่แหละ
บอกว่านางสาวบีมเนี่ยเป็นตัวแทนรับจองเครดิตดีไว้ใจได้
ตัวสองสามีภรรยาเลยโอนเงินสั่งจองหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยเลื่อนสมณศักดิ์
โอนไปยอดเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทก่อน
แล้วก็สั่งจองเหล็กข้อมือรุ่นเจดีกลางน้ำอีกสามร้อยห้าสิบเส้นเป็นเงินสองแสนบาท
ยังไม่พอมีเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านย้อนยุคอีก สองหมื่น บาท โอ้โห
สั่งจองไปเมื่อวันที่สามตุลาคมปีที่แล้วมันก็นานอยู่นะ
แล้วก็โอนเงินครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่สิบสามมกราคมก็ปีนี้เร็วนี่เอง
โอนไปให้อีกแล้วเนี่ยรวมก็สี่แสนเป๊ะเลย
โอนไปแบบนี้ก็เฝ้ารอแหละว่าจะได้อย่างที่ต้องการนะ
ไม่ได้รับยอดจองพระเครื่องดังกล่าว โอ้ยยังไงล่ะทีเนี้ย เอานี่ไง
ก็เลยรู้แล้วว่างานนี้โดนหลอกแน่นะคะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมไม่ใช่มีแค่สองคนนี้เท่านั้นนะ
ยังมีผู้เสียหายรายอื่นอีกเกือบร้อยรายนะคุณชนะ
แบบนี้มันเรื่องใหญ่แล้วนะรวมแล้วมูลค่าสามล้านนะครับ
อะวันนี้นะครับทางแฟนสาวของนางสาวบีมนี่แหละฮะได้โทรมาพูดคุยกับผู้เสียหายแล้วนะ
แล้วจะขอเคลียร์ปัญหาว่าเรื่องพวกนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเข้าใจผิดกัน

คือแฟนของนางสาวบีมบอกว่าตัวนางสาวบีมเองเนี่ย
ยืนยันว่ามีหลักฐานและสลิปการโอนเงินให้กับผู้สร้างจริง
แต่ยังออกมาเปิดเผยไม่ได้ในตอนนี้
เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยอ้างว่าอย่างนี้ก่อนนะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ไม่ได้ปิดกลุ่มรับจองพระนะ
แต่ว่าที่ปิดไปหายไปบอกว่าโดนสแปม

แล้วนอกจากนี้ยังยืนยันว่านางสาวบีมไม่ได้หลบหนี
แต่กำลังไปรับพระที่ต่างจังหวัด
อยู่ระหว่างการเดินทาง

เออกำลังจะกลับมาที่พิศนุโลกนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวจะมาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นครับคุณชิสา
แต่ว่าทางผู้เสียหายเขาก็คิดว่ายังไงก็ต้องช่อกงแน่นอน

ต้องให้นางสาวบีมมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดภายในพรุ่งนี้
แล้วก็ตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่

แต่เราก็ต้องจริงก็มาเคลียร์ให้เรียบร้อย ให้ความเป็นธรรมกับนางสาวบีมด้วยแหละให้ออกมาพูดกันเลยดีกว่า
ตกลงยังไงนะเงิน ก็โอนไปแล้วอะสี่แสนอะ เนาะ
ถ้าจะมาแบบว่ายืนยันผ่านทางไทยรัฐทีวีก็ได้เหมือนกันนะ

ค่ะอยากให้จบกันด้วยดีนะคะ

อุบัติเหตุเราก็เตือนภัยกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน
แต่เรื่องนี้ครับมันหวิดจริงหวิดจะเกิดอุบัติเหตุครับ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
บนทางด่วนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ให้ขึ้นแถมยังย้อนสอนตัดทางมาอีก
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้ว
แหมเป็นห่วงจริงนะถึงเอามาพูดมาให้ดูกันอย่างนี้
เพราะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
แน่นอนคนที่ขับรถมาปกติเนี่ยเขาก็ไม่อยากเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้ว
แต่ด้วยความที่ว่าเขาก็ต้องมาเร็วระดับหนึ่งเพราะมันคือทางด่วนถูกไหม

แล้วมาเจอรถจักรยายนคันนี้โผล่มาจากด้านซ้ายสุด

แล้วลงยังไงก็อยากจะรู้เหมือนกัน

โอ้โหเอา เอาเอา เอามาฝากเตือนกันนะครับ อันนี้ หวาดเสียวจริง
อะไรที่มัน ผิดกฎหมายจราจรอย่าไปทำเพราะมันสุ่มเสี่ยงกับการที่เราเนี่ย ค่ะ
จะไม่ปลอดภัยในเรื่องของชีวิตอย่างมาก

อีกหนึ่งอุบัติเหตุพาไปดูเหตุการณ์สุดหวาดเสียวนะคะ
ว่ารถเก่งคันนี้จู่นี่ก็พุ่งไปชนกับที่กั้นทางรถไฟค่ะ
ไปอย่างไวอะ นึกเหมือนกับนักวิ่งวิ่งเข้าเส้นชัยค่ะคุณชนะ
ผ่าไปเลยไม่ได้ คือเจออย่างนี้ต้องหยุดครับ
หยุดสิคะคุณแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเจ็ดโมงเช้านะคะ
ช่วงที่เกิดขึ้นก็คือบริเวณจุดตัดถนนอโศกใกล้กับแอร์พอร์ตเรือลิงก์มักกะสัน
ในคลิปเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่าที่กั้นมันลงแล้วโอ้แล้วใช่ถูกนะคะ
มันเป็นเหมือนชุมทางอะทั้งรถไฟทั้งรถเมย์รถยนต์มาหมดอะค่ะ
คือเราเห็นชัดเจนจากกล้องนี่แหละว่าที่กั้นทางรถไฟเนี่ยมันเลื่อนลงมา
มันปิดทางแล้วแต่เก๋งคันดำคันนี้ก็พุ่งชนไม่ได้มีการเบรก
แถมที่กั้นทางรถไฟเนี่ยมันยังจะไปเกือบชนมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เราก็เตือนกันแหละคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าขับรถมาเจอสถานการณ์แบบนี้คุณก็ต้องชะลอนะคะ
แล้วไม่ใช่ว่าผ่านไปเฉยนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าของรถเก่งคันนี้ก็เข้าพบเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปจ่ายค่าเสียหายแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ

แน่นอนนะคะขอบคุณ เฟซบุ๊ค คุณสุภฤกษ์สุดยอดประเสริฐนะคะ
เรื่องนี้กันบ้างนะครับใครที่อยู่คอนโดบางทีก็ภาวะเหมือนกันถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมคอนโดเนี่ย มีอาการแปลก ค่ะ
มันก็จะอยู่อย่างไม่ปลอดภัยสิคะ
เรื่องของเรื่องนะครับเหมือนคุ้มคลั่งครับไปงัดห้องคนอื่นอีกต่างหากคนที่เขาอยู่ด้วยเขาก็ใจคอไม่ดีสิครับ
โอ้โหคุยรู้เรื่องป่ะเนี่ยคือเป็นชาวต่างชาติด้วยเหรอ

คืออย่างนี้มีผู้ดูแลคอนโดนะคะแล้วก็ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในคอนโด
เขาเห็นเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วพอชายต่างชาติคนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนถ่ายคลิป
คุณวิ่งปรีเข้ามาจะหาเรื่องเลยนะ
ผู้หญิงคนนั้นเขาต้องวิ่งหลบเข้าไปเพราะแหมก็กลัวจะโดนถูกทำร้ายถูกไหม
ถามว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแถวไหนอะ
แถวคอนโดแห่งหนึ่งแถวซอยสุขุมวิทยี่สิบสอง
เขตคลองเตยกรุงเทพนี่เอง เอากลางเมืองเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดประมาณสักวันที่ยี่สิบสามนะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับก็ถามไปยังคุณสมศรี

แล้วก็บอกว่าชายชาวต่างชาติในคลิปชื่อว่าไมเคิล
ไมเคิล ไมเคิล from ยู เอส เอ อเมริกาเป็นคนอเมริกัน มาจากอเมริกา
มาเช่าคอนโดก็พักอาศัยอยู่หลายปีแล้ว
คือแรกๆอะไมเคิลก็ friendly นะ เป็นคนใจดีน่า รักเป็นมิตร อ๋อค่ะ
กระทั่งเดือนที่ผ่านมาโอ้ไมเคิลไม่เหมือนเดิมไมเคิลเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเป็นคนละคนคุ้มคลั่งอารวาสแบบไม่มีสาเหตุ
ทำร้ายเข้าของในห้องตัวเองไม่พอ
ทั้งส่งเสียงดังรบกวนคนที่พักอาศัยช่วงกลางวันและกลางคืน
เรียกได้ว่าไมเคิล วุ่นวายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ?
ไมเคิลเปลี่ยนไป เออคนที่เขาดูแลเขาก็ไปตักเตือนแล้วนะคุณชนะ ไมเคิลไม่เหมือนเดิม
แต่ไมเคิลก็ไม่ฟังพฤติกรรมพฤติกรรมเนี่ยรุนแรงขึ้นเรื่อย
คราวนี้ออกมาอารวาสนอกห้องค่ะ
ผู้ที่พักอาศัยอยู่ทนไม่ไหวแล้วสิ
โทรแจ้งตำรวจเลยตำรวจเนี่ยก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะ
อาจจะเป็นข้อกรณีชาวต่างชาติหรือเปล่า
อาจจะมีกฎมีข้อบังคับ
เงื่อนไขอะไรต่างที่เป็นข้อเฉพาะหรือเปล่า

คุณสมศรียังบอกอีกนะคะว่า
ในเมื่อตำรวจทำอะไรไม่ได้ทำไงอะ
นี่ไงร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลไปเลย
ร้องเรียนคนที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเลย
คือเรื่องของเรื่องนะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่มาจัดการจริง
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงไปมากกว่านี้
และที่สำคัญคือถ้าเขามีปัญหาจริงแล้วเกิดก่อเหตุร้ายแรงกว่านี้

ฆ่าตัวตายขึ้นมาหรือไปอลวาดกาดยิงใครมา

ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ

แล้วตอนนี้โทรไปหาคนนั้นคนนี้มากมายหลากหลายอาชีพ
บางคนนะโทรไปแล้วบางทีก็แป๊กเหมือนกันนะ
คือแบบว่าเขารู้ทันถูกไหม
แต่เนี่ยครับโทรมาหาผู้หญิงคนนี้เป็นสาวใต้

แก๊งมิจฉาชีพก็เลยจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ

แต่เจอจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ

มันเป็นคลิปเดือดจริงครับ
โอ้โหอารมณ์มาเต็มครับ

พูดง่ายพยายามจะแหลมออกมาแหลมออกมา
แต่อย่างนี้เจอสาวใต้ของเราเข้าไป
โอ้โหเดี๋ยวใจนะเดี๋ยวใจจ้ะ
เออคือหมายความว่าเดี๋ยวก่อน

เออคือไม่รู้วางสายไปทันหรือเปล่าอะ

เป็นคนค้ำประกันให้กับคนที่ชื่อสาวนี
แต่เธอบอกโอ้โหญาติพี่น้องฉันทั้งตระกูลไม่มีใครชื่อสวนี

ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ถูกนำเสนอในเพจหนังตะลุงน้องเดียวแฟนคลับคุณชนะ

ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะนะคะ
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าแหมเห็นแต่ในโทรทัศน์
แต่ว่าวันนี้เกิดขึ้นกับตัวเธอเองแล้วเนี่ยนะคะ

ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันมากมาย
นะคะแล้วก็ต้องขอย้ำเตือนทุกคนล่ะค่ะ
ว่าช่วงนี้มิจฉาชีพออกอารวาสเยอะจริง
เขาก็จะหากลยุทธ์กลวิธีคุยแบบนี้แหละ

เอางี้แล้วกันนะผมเข้าใจแหละ
คนที่ดูพวกเราอยู่แฟนข่าวคู่กัดสะบัดข่าว
บอกอยากดูแบบเต็ม

เออคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องละกัน

ค่ะคุณก็คือเรื่องของ
ตาดีจริงเลยเชียวเรียกได้ว่าแบบนี้คือพญาควายครับ
รูปร่างแปลกประหลาดในตาเป็นสีขาว
ก็คือปกติลูกตาของวัวหรือควายเนี่ย

เขาบอกว่าลูกควายตัวนี้มันอยู่ในพื้นที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
เป็นลูกควายตัวเมียอายุห้าเดือนที่ชื่อว่าพระเสา

ลักษณะพิเศษก็คือโอ้โหเขาบอกว่าเป็นไปตามตำราพญาควาย
หน้าเด่นหางดอกตาเพชร
แล้วก็ขาเนี่ยเหมือนกับเป็นถุงเท้าถุงเท้าขาวทั้งสี่ข้างเลย

โอ้โหไปถามเจ้าของควายค่ะก็คือพี่สาธิตหมั่นมณี
พี่เขาบอกก่อนหน้านี้นะก็เลี้ยงควายอยู่ในจังหวัดระนอง
ต่อมาก็ย้ายกลับมากลับมาที่อุทัยธานี

โดยก็พาแม่ควายที่เคยเลี้ยงอยู่เดิมมาอยู่ด้วยทั้งสิบตัว
ต่อมาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แม่ควายก็ตกลูกออกมาหนึ่งตัว
ก็เกิดวันเสาร์นี่แหละก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าพระเสา อ๋อ

แล้วยังไงก็ถ่ายรูปมันลงเฟซบุ๊กไง

บอกว่าเจ้าตัวนี้ตอนนี้มีคนติดต่อขอซื้อแล้วนะ

เฮ้ย ราคาหนึ่งล้านบาท
โอ้ค่าตัวมันแพงกว่าผมเยอะเลยอะ
คุณก็ไม่น่าจะย้ำเลยนะแล้วเขาไม่ขายหรอกคุณ

ไม่ขายสิแปลกแบบนี้ยิ่งต้องเก็บเอาไว้

แต่ถ้าจะมาซื้อผมล้านหนึ่งผมขายเลยนะฮะ

เห็นแมวที่ใหญ่ขนาดนี้ไหม

ตัวเท่าคนครับ
ดูไม่ใช่แมวแล้วครับ
อันนี้มันคนที่อยู่ในชุดแมวหรือเปล่าครับ

แต่ตัวมันหนักถึงสิบสองกิโลกรัม

เขาบอกว่าตัวเนี้ยแมวเนี่ยนะ

เป็นแมวเหมียวสีขาวขนปุกปุ๋ย

สายพันธุ์เมนคูน เมนคูน เมนคูน
อายุของมันยี่สิบสองเดือน

แล้วถ้ามันโตไปกว่านี้มันจะสักขนาดไหน

เขาบอกว่ามันยังสามารถตัวใหญ่กว่านี้ได้อีก
คือถ้าอายุของมันสักสามปีถึงสี่ปี

แล้วที่สำคัญผมว่ามันไม่ใช่แมวแล้ว

แต่เขาว่าแมวก็คือแมวเมนคูณนะพัน

โอ้นั่นมันกินอะไรเข้าไปตัวใหญ่ขนาดนี้

สู้ทองขาวคุณชนะไม่ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยกินอะไรใช่ไหม

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้จะพาไปดูสุดยอดผลงานของคุณลูก
โอ้โหจัดซะมอเตอร์ไซค์สุดรักสุดหวงของคุณพ่อ

ตอนนี้นะครับ ใหม่เยี่ยมมาก
ใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมเลยครับพ่อ

ว่ากันว่านี่คือผลงานชิ้นโบแดงผมว่าไม่ใช่

ดิฉันว่ามันเป็นงานศิลปะไม่ใช่งานศิลปะ
ก็จริงของคุณแต่มันคือจินตนาการของเด็กครับ
เรื่องของเรื่องนะครับลูกชายคนเล็ก
อยากจะโชว์ฝีมือก็เอาสีมาละเลงละเลงแบบนี้
ส่วนคนที่ถ่ายก็คือลูกชายคนโต

ด้วยความที่ว่าพี่เองก็ภูมิใจในตัวน้อง

โอ้โหลูกเอ้ยแล้วพ่อจะกล้าขี่ออกไปซื้อกับข้าวไหมล่ะลูก
เอางี้ไปลองฟังเหตุผลของน้อง

ทำไมถึงมีผลงานแบบนี้ออกมาครับ
อันนี้ก็จะมารีวิวรถที่น้องพ่นนะครับ

นี่ผมทำเองกับมือเลย แล้ว

เจอกันแบบนี้บ่ายสามโมงครึ่ง
ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเจอกันตอนสี่โมงเย็นนะคะ

วันนี้หมดเวลานะครับจะลากันไปด้วย

รัฐติดตามกันด้วยเขาบอกว่าเขากลับมาแล้ว ส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ มาแล้วค่ะ